ก็เลยมีข่าวตามมานะคะว่าทางต้นสังกัด
สั่งห้ามไม่ให้มีข่าวกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักค่ะกับสาว
เพราะว่าไม่รู้เนาะว่ากลัวจะเรตติ้งตกหรือเปล่าค่ะ
เป็นอีกหนึ่งพระเอกเนื้อหอมที่มีผลงานละครออกมา
ให้แฟนได้ติดตามผ่านจออย่างต่อเนื่อง
เตรียมจะลงจอให้ได้ฟินจิกหมอนกันเร็วนี้
งานนี้ก็เลยทำให้มีกระแสข่าวเมาส์ออกมา
โดยพระเอกหนุ่มชี้แจงว่าไม่ใช่เรื่องจริง
ส่วนตัวยินดีร่วมงานกับนางเอกทุกคน
ซีเรียสว่าจะต้องประกบคู่กับนางเอกคู่จิ้นเท่านั้น
ส่วนแฟนคลับก็น่าจะเข้าใจว่าเป็นการทำงาน
และน่าจะยินดีที่เจ้าตัวได้ร่วมงานกับนางเอกหลายคน

พระเอกหนุ่มก็ยังยืนยันคำเดิม
ว่ายังคงเป็นแค่พี่น้องกันค่ะ

ผมไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้น

อยากให้แฟนดูที่งานผลงานมากกว่า
เหมือนเรื่องที่แล้วที่ผมเล่นผมภูมิใจมากเลย
เพราะมีแฟนตามผมมาจากละครเยอะมาก

ผมอยากให้น้องเขาเล่นกับคนที่เก่งด้วยซ้ำ

ส่วนข่าวจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันอีกที

เดี๋ยวมีความรักเดี๋ยวจะ ไม่รีบ
จริงแล้วมันเป็นวัยมันเป็นวัย

ตอนนี้ผมกำลังทำงานแล้วผมก็เลี้ยงครอบครัว
เลี้ยงแม่มีพี่สาวด้วยครับ
คือเต็มที่กับตรงนี้ก่อนครับให้มัน

แล้วเรื่องความรักค่อยให้ความสำคัญอีกสเต็ปหนึ่ง